ก็จริงแล้วมันมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องพาดหัวนิดนึง
ของไทยรัฐของเราเนี่ยบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยแหละค่ะ
แต่ปรากฏว่าคลิปนี้ข่าวนี้คุณผู้ชม

ลงโซเชียลเจ็ดแสนแปดแสนวิวค่ะ

ไม่โกรธคุณผู้ชมเพราะปรากฏว่าพอมีข่าวไปมีคน inbox นางมาด้วย
อ่านะคะมาจีบนางด้วยนะคะ
จะเป็นยังไงไปฟังรายละเอียดกับพี่บุ๋มปนัดดาเลยค่ะ
หัวว่าเลิกกับผัวสองวันคุณคะ

ผู้ชายเข้ามาเพียบเลย

มีทำไมไปกดแต่เกมไม่กดคุณอะไรอย่างนี้

จริงมันก็พาดหัวต้องขออภัยด้วย

เพียงแต่ว่าการฟังปุ๊บทีเดียวอาจจะหยิบหัวกับท้ายมาผสมกันได้
แฟนพี่ไม่ยิ่งหึงเหรอคะ อ๋อไม่เลยค่ะ
นิ่งมากนิ่งจนน่าตกใจ
แล้วก็เล่นเกมต่อไหมคะตอนนี้ แล้วก็เล่นเกมต่อ
ชัดเจนนะคะว่ายังไม่ได้เลิกแล้วก็

ไม่โกรธค่ะดิฉัน เคลียร์ ได้ อ๋อนะคะ เพราะว่า inbox รัวไง
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็มีประเด็นดราม่า
เรื่องที่ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกับครอบครัว

โห นี่ไป ย้ายบ้านกันเหรอ?

นางก็ขอเคลียร์นะคะว่านางสามารถที่จะจ่ายค่าภาษีได้
นางก็ช้อปปิ้งจริงไปฟังรายละเอียดดีกว่านะคะจากพี่บุ๋มปนัดดาค่ะ
วันนั้นที่กล้าเอาลงไอจีเพราะเปิดเผยอยู่แล้ว

ท่านก็ตรวจดูกระเป๋าแล้วท่านก็ไม่ได้พูดอะไร
คือเราก็บริสุทธิ์ใจก็เข็นผ่านตามปกติไม่ต้องไปหลบเลี่ยงค่ะ
เพราะว่าบุ๋มเชื่อว่าหลังจากที่มีประเด็นดราม่าของหลายครั้งเกิดขึ้น

ตัวบุ๋มเองที่เราสู้เรื่องกฎหมายมาแล้วเรามาทำผิดเองมันคงไม่ใช่เรื่อง ค่ะสรุป ว่าไม่จริง ชอบในความตรงความชัดเจนของพี่บุ๋มปนัดดามากนะคะก็คือซื้อมาก็มีปัญญาจ่ายถ้าเกิดคิดภาษีแล้วเขาก็มาอย่างถูกต้องนะคะก็เลยกล้าลงรูปนั่นเองนะคะ